อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยค่ะ
ให้กำลังใจคุณครูวิพาหน่อย
คุณครูวิพาเป็นเรือจ้างที่สุดยอดเรือจ้างจริง
แต่ว่าวันนี้เราได้เห็นน้ำตาของเรือจ้างเพราะว่าอะไร
คุณครูวิพาย้อนไปเมื่อปีสี่หนึ่ง

นักเรียนชั้นมัธยมที่เป็นที่ปรึกษาอยู่

ปรากฏว่าเด็กไม่ได้จ่ายเงินกยศ

สุดท้ายครูคนที่ค้ำประกันนี่แหละ

มีคำสั่งยึดบ้านยึดที่ดิน
แล้วครูบอกว่าโอ้โหครูจะทำยังไงต่อหลังจากนี้
คือเรื่องนี้มันถูกเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียลนะคุณ
เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
โพสต์เล่าเรื่องราวของคุณครูท่านนี้
บอกคุณครูท่านนี้ในจังหวัดกำแพงเพชร
ค้ำประกันเงินกู้กรยศให้นักเรียนกว่า หกสิบ คน
แต่นักเรียนกว่า สามสิบ คนไม่ชำระหนี้ตามข้อตกลง

ทำให้ครูถูกยึดบ้านและยึดที่ดิน
ในโพสต์ระบุว่าลูกศิษย์ทรยศครู

ครูวิพาเป็นข้าราชการครูสอนในโรงเรียนมัธยมในจังหวัดกำแพงเพชร
มีกองทุนกยศเปิดโอกาสให้นักเรียนได้กู้ยืม
ครูวิพาอาสาจะเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้กยศ.
ให้กับนักเรียนกว่าหกสิบคน
หวังให้เด็กได้เรียนต่อเรียนจบในชั้นสูงและมีอนาคตที่ดี
ปรากฏว่า สิบ ปีผ่านไปมาถึงปี สองพันห้าร้อย
ครูได้รับหมายสารมากมายหลายคดีเหลือเกิน
แล้วก็มีการสั่งยึดบ้านยึดที่ดินยึดทรัพย์
ซึ่งเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของครูวิพา
ซึ่งครูบอกมีแค่สองสิ่งนี้ที่เป็นมรดกคือบ้านกับที่ดิน
ค่ะแล้วก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็น
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะมีทั้ง
วิภาบานเย็นข้าราชการครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในกำแพงเพชรแล้วก็มีเพื่อน ข้าราชการเนี่ยร่วมกันแถลงข่าวก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะคุณครูบอกนะบอกว่าได้เซ็นสัญญาค้ำประกันเงินกู้กยศให้กับนักเรียนชั้นม สี่ ม ห้า ครับ
ตอนที่เป็นครูประจำชั้นอยู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า
หกสิบ คน แล้วทีนี้เนี่ยมีเด็ก ยี่สิบ กว่าคนที่ใช้หนี้ครบแล้ว
ส่วนอีกยี่สิบกว่าคนก็ยังไม่ใช้หนี้
แล้วมีหกคนกำลังทยอยใช้หนี้อยู่
เดี๋ยวไปฟังคุณครูเล่าหน่อยนะคะ ครับ
หลังจากที่ศาลอะเขาเรียกไปไกล่เกลี่ยละ
พี่ก็ไม่รู้ข้อมูลไม่มีข้อมูลฟิตกลับมาเลยว่า
เด็กคนนี้ได้ส่งตามที่ศาลได้กำหนดไว้ไหม
คือพี่ไม่สามารถรู้เลยว่า เขาจะบังคับคดีเมื่อไหร่หรืออะไรเมื่อไหร่
พี่ไม่เคยรู้ข้อมูลของเด็กแต่ละคนเลย
ไม่ไม่มีข้อมูล feedback กลับมาเลย
มารู้อีกทีก็คือหมายสารมาถึงบ้านละ มายึด

อย่างเงี้ยก็คือแล้วเขาต้องให้ส่งเอกสารอะไรภายในสิบห้าวัน
ทีนี้แล้วเด็กมันจะมีเด็ก
คือพี่ก็ไม่เคยไม่เคยโดนแบบนี้
พี่ก็ต้องไปกู้เงิน
ใช่ แล้วก็ไปศาลหลายรอบด้วย
เวลาไปสารหลายรอบเนี่ยเราได้หมายสารคือได้หมายสารทุกครั้ง
ถ้าพี่ไม่ติดอะไรพี่ก็จะไปเอง
แต่ถ้าติดก็คือเด็กเขาจะมาขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
พี่ไปทุกครั้งบางบางลาย
เขาติดเด็กเนี่ยไม่ได้ไปสารเลย
พี่ไปเป็นคนกู้ไปถึงปุ๊บ
ทนายเขาจะบอกว่าคนกู้มาก็ไม่มีประโยชน์
เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่คนค้ำไปอะก็ไม่มีประโยชน์ต้องเป็นคนกู้เท่านั้นที่มา
ฟังคุณครูวิพาเล่าแล้วก็สงสารจังเลยนะคะ
ครูก็บอกว่าตั้งแต่ปีสี่หนึ่งที่ไปเซ็นคำให้กับเด็กเนี่ย
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ระเบียบไงว่าครูหนึ่งคนจะเซ็นให้เด็กได้กี่คน
แต่พอจากปี สี่หนึ่ง ผ่านมาปี ห้าหนึ่ง
ที่ย้ายไปเป็นผอโรงเรียนแห่งหนึ่งบนดอยแล้ว

ก็ยังคิดอยู่เลยว่าลูกศิษย์ก็น่าจะจ่ายเงินแล้ว
พอมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม
มีหนังสือไกล่เกลี่ยมา แปด คดี
แล้วครูมีจ่ายเงินไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้วด้วยนะ
แต่สุดท้ายหมายบังคับคดีก็ยังมาติดหน้าบ้าน
คือทยอยมาเรื่อยกลายเป็นหลายคดีเหลือเกิน
ครูบอกว่าโอ้โหคุณครูโดนทั้งเบี้ยปรับดอกเบี้ยค่าสาร
ตอนนี้เนี่ยศาลก็มีคำสั่งยึดทรัพย์มูลค่ารวมเนี่ยประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาท

ใช่ค่ะแล้วก็กรมบังคับคดีก็นำคำสั่งสารที่สารตัดสิน
เพื่อที่จะยึดทรัพย์ผู้ค้ำประกันแล้วสองคดี
คดีที่หนึ่งคือยึดบ้านแล้วก็ที่ดิน
คดีที่สองยึดที่ดิน
ส่วนคดีที่สามกำลังจะตัดสินเร็วนี้
แล้วก็ยังมีคดีที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีก
แต่ทีนี้ครูบอกครูไม่มีทรัพย์สินให้ยึดแล้ว
สิ่งที่จะมายึดต่อคืออะไรบ้างล่ะคุณ
คือเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีทรัพย์สินนะ
ครูจะถูกฟ้องล้มละลาย
แล้วจะขาดคุณสมบัติการเป็นข้าราชการ
สิ่งที่ตามมาคือคุณครูต้องออกจากราชการ
ซึ่งถ้าเกิดถึงตอนนั้นครูบอกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วจ

ที่ดินที่เป็นมรดกพ่อแม่ให้ตกทอดมาหกแสนบาท

คุณครูบอกว่านี่คือศักดิ์ศรีแล้วก็ทรัพย์สิน
ชิ้นสุดท้ายของครูเหมือนกัน ความเป็นครูเนี่ยนะฮะใช่ค่ะ
แต่ครูบอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยย้อนไปเนี่ยที่ยอมค้ำประกันให้ลูกศิษย์เนี่ย
อยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จมีอนาคตไกล
ครูกล่าวแบบน่าน่าเห็นใจมากเลยนะคะ บอกว่าหนี้เป็นล้านล้านเนี่ย
ครูก็ยังไม่รู้เลยว่าจะหามาจากที่ไหนมาใช้หนี้แทนลูกศิษย์ได้หมด
แล้วก็เมื่อไปขอร้องให้ลูกหนี้ไปจ่ายหนี้กรยศ.
ไปขอร้องให้ลูกศิษย์ไปจ่ายหนี้กรยศ.

ครูก็ไปบอกศาลสิให้มายึดทรัพย์ผมสิ
ครูบอกอ้าวแล้วจะยังไงแล้วทำไม
คุณไม่รับผิดชอบไปจ่ายซะตอนนี้เรื่องมันมาถึงผู้ค้ำประกันเนี่ย
ครูก็ลำบากยากเย็นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคดีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตามดูกันต่อ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูวิพาด้วยนะคะ
ใช่เพราะครูวิพาพยายามติดต่อกับกรยศเพื่อไก่เกลี่ยกันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้อยากให้ลูกศิษย์ที่เอาเงินกรยศไปจริงเนี่ย
มารับผิดชอบเงินที่ยืมไป
ไปเรียนแล้วคุณมีอนาคตแล้วแต่คุณไม่คิดถึงอนาคตครู
ใช่แต่เงินตรงนี้ก็จะส่งต่อให้กับน้องรุ่นต่อไป
ที่เขาขาดโอกาสทางการศึกษาด้วยนะคะ